อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจ
ที่เขาต้องมาตั้งด่านคอยตรวจคอยดูว่าใครจะเข้าผ่านสถานที่ต่าง

แต่ด่านที่ตำรวจตั้งตรงนี้ไม่จับคุณผู้ชมแต่แจกค่ะ

อะไรเหรอคะคุณผู้ชมนี่เลยแจกเจลแอลกอฮอล์
เห็นไหมฮะนี่ตำรวจดักเลยแล้วก็อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป

รับของแจกไปก่อนนี่ให้กับทุกคันเลยนะ
อยู่ที่บริเวณถนนวรเดชริมเขื่อนรัฐประภาขออภัยค่ะ
ริมเขื่อนรัชประพาพัฒนาเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะ
คุณพี่ตำรวจชุดเฉพาะกิจรามสูรหกสิ
และทางด้านเจ้าหน้าที่สภเมืองราชบุรีก็มาตั้งด่านตรงนี้แหละนะคะ
แจกให้กับประชาชนตั้งพันขวดเนี่ยเออใครผ่านไปผ่านมาก็รับของแจกนี้เป็นก่อน
เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสรวมไปถึงป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายในพื้นที่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับประชาชนนะคะ
ประชาชนหลายคนตื่นตกใจเวลาตำรวจตั้งด่านเนี่ยอุ๊ย เกิดหวาดระแวงขึ้นมา
ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมตำรวจต้องเรียกด้วย
แต่จริงแล้วตำรวจบอกว่าด้วยรักและห่วงใยจริงที่เรียกให้จอดเนี่ย
เพราะว่าจะแจกเจลแอลกอฮอลล้างมือให้ค่ะทำให้ทุกคนที่ถูกเรียกเนี่ยนะคะ
ถึงกับโล่งอกยิ้มเออผ่อนคลายสบายใจแล้วก็ซาบซึ้งถึงน้ำใจของพี่ๆตำรวจทุกคนที่ทำเพื่อประชาชนด้วย
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่นำมาเล่าสู่กันฟังว่าในสถานการณ์แบบนี้

ใช่แล้วไม่จับแต่มาแจกจ้า จ้า